ตอบพายแล้วมั้งถูกข้างล่าง
ดูเปล่า ไอเจสอง อะไรนะ
ข้างหน้ามันตรงเปล่า ตรง สามสามเจ็ด อืม เหรอ สามสามเจ็ดเจ็ด
องหกเหรอ บ่ายเดี๋ยวนี้มาดูนี่กลัวช็อกตายเนี่ย เขาจะก็ถูกมันที่หนึ่งช็อกตายอยู่คนเดียว ได้เท่าไหร่ใต้ดินได้ไปเท่าไหร่ อืม ทำไมอะ อืม
ก็ได้ทั้งทุนคืน ไม่ใช่ไอ้เจ็ดสองหกนี้ได้แทงปะ แทงแต่เจ้าไม่รับปกติคืนมา อ๋อที่เขาก็ไม่รับ
คุณครูซื้อจริงแล้วคุณครูก็จ่ายเงินจริง
เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ
ซื้อมาแล้วคุณครูก็เอาไปให้กับคนอื่นได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก

ซึ่ง ห้าสองสาม หลาย ๆ ท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลข หก ตัวได้
ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
แล้วเราก็ไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่
ในแผงนี้มันมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คนนะครับ
ก็จะยืนใกล้กันทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย
ได้เลขลอตเตอรี่ เจ็ดสองหก ห้าสามสาม เราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไม่เลิกราสักทีนะคะคือหมายถึงเราเนี่ยค่ะ
เราไม่เลิกสักทีนะคะที่จะตามว่าตกลง สามสิบ ล้านเป็นของใคร
แม้ว่าจะไม่ได้สักบาทก็ตามนะคะมันพลิกไปก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เพราะว่าตั้งแต่มีข่าวมา คนก็คิดว่าน่าจะเป็นของหมวดจรูนมาตลอดเลย
ออกสื่ออยู่คนเดียวออกสื่ออยู่ข้างเดียวพูดเยอะอยู่คนเดียวเลย
รวมถึงทนายด้วยนะคะก็คิดว่าน่าจะใช่แง่เพราะทนายมั่นใจมาก
สุดท้ายภาคเจ็ดแถลงพลิกถล่มทลายค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้ทำให้กำลังใจของหมวดจรูนครอบครัวและทนายซึ่งไปเที่ยวอยู่เนี่ยนะคะ
ถดถอยลงไปเลยคือไฟข้ามโลกอะค่ะคุณผู้ชม
ล่มกว่ารอบแรกอีกนะคะหลังจากที่ทางผบตรสั่งให้ดึงคดีนี้
มาอยู่ในการทำงานของส่วนกลางจากภาคเจ็ดเอามากองปราบดีกว่า
แต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้กองปราบสอบไปแล้วนะคะ
ระหว่างที่มาออกรายการออกสื่อเนี่ยตอนนั้นกองปราบสอบหนักเหมือนกัน
วันนี้เราจะคุยตกลงเนี่ยรอบนี้พลิกแล้วจบไหม
หรือผลัดกันพลิกผลัดกันพลิกอยู่นั่นน่ะ

ได้คุยสักทีก่อนหน้านี้วีดีโอคอลตลอดนะคะ
ทนายฉันขอสั้นเลยนะคะเราคุ้นกันหมดแล้วค่ะ
ทนายตั้มคุณจรูนแล้วก็ภรรยาคุณลาวัลนะคะสวัสดีค่ะ

เบื่อกันไปข้าง จริงก็เบื่อนะ
แบบเชิญเขามาอยู่ได้ไม่เกรงใจเลยนะคะ
เอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน หายหงุดหงิดหรือยัง ครับ

ก่อนหน้านี้นิ่งมาก เป็นแขกรับเชิญที่นิ่งมากเลย ยังไม่จบเรื่องยังไม่

ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว บุคลิกเปลี่ยนไปทราบตัวเองไหมคะว่าบุคลิกเปลี่ยนไป
ก็ ผมว่าไม่น่าเปลี่ยนนะผมก็เป็นผมอยู่อย่างนี้ตลอด
เราไม่ค่อยเห็นมุมนี้เอาวันเอาวันตอนแถลง

เราท้าสาบานเราแถลงข่าวเราโอ้โหทำทุกอย่าง

ความบริสุทธิ์ใจก็ทำไปตามความบริสุทธิ์ใจของผมแค่นั้นแหละ
หมดกำลังใจเลยไหมตอนนั้นคิดว่าต้องปล่อยละสามสิบล้าน
ไม่หมดหมดได้ยังไงไม่หมดหรอก
หรือแบบเอาไปเถอะให้มันจบไป
ถ้าตำรวจบอกอย่างนี้ก็แบบนี้มีไหมคะมีแอบไว้

แต่รู้สึกไหมว่าตอนนั้นทนายไม่อยู่เนอะ

เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของผมนะ

ทำไมมันเกิดอะไรเยอะแยะเลยจากทางฝั่งนี้คะ
เราก็ให้กำลังใจกันแล้วเราก็

เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของของเราอะค่ะ

ตอนที่เขาบอกว่ามีพยานสำคัญขึ้นมา

เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วจะมีได้ยังไง

แต่ทางนู้นพยานบานเลยนะคะ

เพราะเราซื้อมาแล้วไม่มีแน่นอน

สมมุติอย่างที่คุณละวันบอกคือคิดว่าเขาสร้างขึ้นมาแน่เนี่ยนะคะ

ตำรวจภาคนะที่เราพูดถึงอยู่เนี่ย
อันนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของเขา

ไม่มีอะไรจะถามคุณมีอะไรอยากจะบอกบอกเลย
นี่ทุกคนทั่วประเทศรอคุณกลับมาเนี่ย

ก็ตอนนี้ก็ไปขี้คายในทางที่ดีขึ้นนะครับ

ก็เชื่อมั่นในในกองกองปราบ

ครับคุณจอมขวัญ แต่ทนายตั้มเนี่ยไม่ไม่ลดลาวาสอกเลยนะ

คือท้าทายมั่นใจตลอดเวลา
ไม่ได้ท้าทายใครนะ แต่ว่าเรานำเสนอข้อเท็จจริงไงครับ

เพื่อที่จะให้คนที่ดูเนี่ยเออได้กลับมาฉุกคิด
ว่าจริงแล้วทางฝ่ายนั้นมีพิรุษแต่ทำไมตำรวจภาคเจ็ดถึงมองไม่เห็น

เรียนขอถามย้อนอีกครั้งเดียวนะคะ
คุณแน่ใจนะว่าคุณไม่รู้มาก่อนที่ภาคเจ็ดจะแถลง

ไม่รู้คุณชอบมีอะไรในในวงในคนในอะไรของคุณอะ
คืออย่างนี้ผมผมผมพอที่จะรู้ก่อนวันเดียวก็คือก่อนหน้านั้นวันหนึ่งอะที่ท่านผู้บัญชาการเขาให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญ
ซึ่งผมก็คาดการณ์ว่าวันที่เขานัดแถลง
ซึ่งตรงกับวันที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยจะประมาณนี้อยู่แล้ว

ไม่ได้รู้สึกว่าตกใจว่าเฮ้ยมันพลิกขนาดนี้
ก็ไม่รู้สึกเพราะว่าจริงเราก็มั่นใจในพยานหลักฐาน

เขาไม่มีอะไรหรอกนอกจากพยานบุคคลกับรูปถ่ายแผงลอตเตอรี่เท่านั้นเอง
แต่คุณกำลังตอนนั้นนะตอนนั้นตอนนั้นคุณกำลังสู้อยู่กับตำรวจภาคนะ

มันไม่ใช่แค่สภไม่ใช่แค่จังหวัด ภาคเลยนะ
คืออย่าอย่าไปคิดว่าผมไปคนเดียวไปสู้กับตำรวจภาค
คิดว่าเรากำลังสู้กับความยุติธรรมดีกว่า
เราหาความยุติธรรมให้กับคุณลุงจรูญแล้วก็ครอบครัวดีกว่า
หล่อเนอะก็คิดอย่างนี้เนาะ

ดิฉันขอกลับมาที่ล่าสุดคลิปที่มันออกมาในช่วง สองสาม วันนี้
คุณเคยได้ยินไหมคลิปเสียงที่เขากำลังตรวจสอบว่า
ตกลงใช่ครูปีชากับแม่ค้าขายลอตเตอรี่หรือเปล่าเนี่ย
คือต้องบอกตามตรงเลยว่าผมพอที่จะรู้ว่า
ทางกองปราบเนี่ยมีคลิปแต่ว่าไม่เคยฟัง คุณ
จากคุณเหรอ ไม่ไม่ได้มาครับ คลิปแบบนี้นะครับจะจะมาได้เนี่ยมันต้องมีคนที่มีเทคโนโลยีและเครื่องหนึ่งเป็น สิบ ล้านนะครับที่จะสา
มารถจะดูดเอาข้อมูลจากโทรศัพท์อะไรได้
ไม่ใช่คนธรรมดาทำได้อยู่แล้วครับ มันต้องเป็นหน่วยงาน คลิปพวกนี้มันมันมันเอากันมายังไงคะไอ้ไอ้ไอ้บทสนทนาเนี้ยมันเอามายังไง
ย้อนกลับไปตอนที่กองปราบเคยลงมาสอบถามข้อเท็จจริงนะครับเราก็ได้ส่งมอบโทรศัพท์

แต่มันเป็นข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว

เดี๋ยวนะมันเป็นข้อมูลที่กองปราบได้จากเครื่องโทรศัพท์
มันเป็นข้อมูลที่กองปราบขอจากเครือข่ายโทรศัพท์
ผมว่าน่าจะเป็นการดึงข้อมูลมามากกว่า

ตอนนั้นที่กองปราบขอ เขาเขาไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกวิธีการผมหรอกว่าจะอะไรยังไงนะครับ
แต่ผมพอที่จะรู้คุยกับคนที่มีความรู้ทางนี้นะครับ
ก็สมมุติว่าเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์ของเราเนี่ย
เขาสามารถจะไปกู้ข้อมูลมาแม้แล้วว่าเราจะลบไปแล้วได้
แล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยน่าจะมีการบันทึกเสียงไว้ นะครับ
เขาถึงกู้ออกมาได้ไงครับ

คลิปเสียงที่มานี้น่าจะเป็นบทสนทนา
ซึ่งถูกบันทึกไว้ในเครื่องใดเครื่องหนึ่งเอง

อันนี้ต้องถามทางเจ้าหน้าที่ถามกองปราบดีกว่านะครับ
ว่ามันจะมีอยู่ช่วงแรกเลยที่ทั้งสองฝั่งต้องให้อุปกรณ์มือถือไปทั้งหมด

ตอนนั้นตำรวจเอาไปไว้ที่ตัวที่ตำรวจนานไหมคะคุณจรูน

ก็สองเครื่องครับปัจจุบันสองเครื่อง
ปัจจุบันสองเครื่องแล้วตอนกองปราบขอมีกี่เครื่อง

เครื่องเก่าเครื่องใหม่ของภรรยาของบุตร

ก็เพื่อความบริสุทธิ์ใจ

เขาแค่ไปดึงข้อมูลในโทรศัพท์ออกมาเท่านั้นเอง

ซึ่งตำรวจบอกไหมว่าตอนที่เอามา
ตำรวจให้เห็นไหมว่าเอาไปทำอะไร

คือในวันที่ไปกองปราบแล้วเอาโทรศัพท์ให้เขาไปเนี่ย
ตอนนั้นเป็นก่อนหรือหลังที่ตำรวจจะได้โทรศัพท์

อันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าใครส่งก่อนหลังนะครับ อ่า

แต่น่าจะเป็นลักษณะการ ดำเนินการเดียวกันใช่ไหม
เราน่าจะก่อนนะ ครับพอเรา เราส่งไป เสร็จแล้วเนี่ย แล้วทางเขาถึงเอาโทรศัพท์มามอบต่อ ใช่ เพราะเราเป็นคนเสนอ ไปเอง
แล้วรู้ไหมว่าทางครูปีชาให้ไปกี่เครื่อง?
แกมีกี่เครื่องทราบไหม ไม่ทราบเลย
ทางฝั่งครูปีชาเนี่ยเฉพาะของครูปีชาหรือมีของแม่ค้า
ของพยานทางฝั่งครูปีชาด้วยที่ตำรวจกองปราบเอาไป
มีมีคนแวดล้อมรอบด้วยพวกที่เกี่ยวข้องในคดี

ทีนี้ค่ะในส่วนของคลิปเสียงที่ออกมาเอาเท่าที่ทนายตั้มทราบ
เอาเท่าที่ทราบแต่จะบอกแค่ไหนแล้วแต่ มันอาจจะไม่เท่ากัน
เอาที่ทนายตั้มทราบคือบทสนทนาที่ออกมาไม่ใช่บทสนทนาเดียวที่กองปราบมีใช่ไหมคะ

มันเป็นบทสนทนาเดียวกันทั้งหมดหรือมันหลายบทสนทนา
มันเป็นบทสนทนาเดียวยาวแล้วก็บางทีก็ตัดซอย

ไม่ได้ช่วย ผมคิดว่า เอายังไงต่อ
ก็เป็นเอามาเป็นช่วงนะครับค่อยปล่อยออกมาทีละก๊อกมั้งผมว่านะครับ
ทนายตั้มได้ฟังบทสนทนานี้ก่อนที่มันจะเป็นข่าวไหมคะ?

ตำรวจได้บอกไหมคะว่ามีอะไรอยู่ในมือตำรวจบ้าง
ก็ผมก็รู้ว่ามีการสนทนาแต่ว่าไม่รู้ว่าข้อความคุยอะไร
แต่รู้ครับว่าเป็นการยืนยันว่าทางทางฝ่ายนั้นไม่ได้ซื้อเลขรางวัลที่หนึ่งจริง
รู้เท่านี้แต่ว่าไม่รู้การคุยกันว่าอะไรยังไง
ผมน่าจะรู้หลังคนไทยด้วยเพราะผมลงเครื่องมาเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนะครับ
ก็เพิ่งจะได้ฟังตอนลงจากเครื่องเอง
แล้วที่คิดว่าตำรวจน่าจะมีแบบเวอร์ชั่นยาวหรือเวอร์ชั่นอาจจะตัดเป็นสั้น

มันจะเป็นการแสดงออกเรื่องอะไรอีกบ้างที่จะเป็นหลักฐานเรื่องคดีได้
ก็ เอ่อนอกจากไอ้ไอ้ตรงที่มีการคุยโทรศัพท์แล้วนะครับ
มันยังมีการเช็คเบสนะครับที่ มีพยานอยู่คนหนึ่ง
เขาอ้างว่าเขาไปขอแบ่งกับทางคุณครูที่ตลาดเท่าที่ผมทราบนะครับ ค่ะ
แล้วพอดีเนี่ยทางตำรวจกองปราบเนี่ยเขาไปเช็คสัญญาณเบสแล้วนะ
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยทางครูเนี่ยไม่อยู่ที่ตลาดแล้ว

มีอีกกี่คลิปที่คิดว่าตำรวจจะใช้

ทีนี้บทสนทนายาวมันมีกี่อัน

ตำรวจบอกคุณบ้างไหม ยังไม่ได้ถาม
ตำรวจต้องบอก ทนายสิทธาทุกอย่างไหมคะว่าตำรวจมีอะไร
ไม่จำเป็นครับเขาไม่จำเป็นต้องบอกผมเลย
คุณรู้ไหมว่าคลิปเสียงนี้มันลอยมาจากไหน?
ก็อย่างที่ผมบอกครับคลิปเสียงเนี่ยประชาชนธรรมดาทำไม่ได้
นะครับมันก็น่าจะมาจากเจ้าหน้าที่แหละนะครับ อ่า

จริงแล้วมันก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ แต่มันก็จับพลาสติก
จับกระดาษไงที่เขาเป็นข้อต่อสู้อะ

ถ้าเกิดเขามีเนี่ยสิตอนนี้แก้กันยุ่งเลย

ข่าวออกมาว่าตำรวจเนี่ยนะคะลงพื้นที่แล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมอีก
แต่ว่าจะเป็นคุณเป็นโทษกับทางครูปีชาเป็นคุณเป็นโทษกับทางหมวดจรูนไม่รู้แหละ

เออทำไมมันมันถามตรงใจเหรอหรือยังไง

นะครับ คือ

คือที่ผมยิ้มเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามันเป็นการดีครับ
ว่าเขาไปหาข้อมูลมาทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าทางเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว

มันก็นำเสนอความจริงออกมาเราก็อยากให้ความจริงมันปรากฏอยู่แล้ว นะครับ อ่า
ตำรวจเป็นคนนัดหรือว่าทนายตั้มเป็นคนนัดตำรวจคะว่าพอกลับถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันเลย

เขาประสานผมมาก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมไปที่ถึงญี่ปุ่นแล้วล่ะครับ อ่า
พื้นที่ตั้งแต่แรกเนี่ยให้เท่ากันไหม

คือถ้าเกิดให้ไปมันไม่เป็นประโยชน์แน่นะครับ
ก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์กองปราบส่งไปเขายังไม่เห็นเป็นประโยชน์เลย
แล้วแล้วของผมไม่ได้เป็นประโยชน์ได้ยังไงอะครับ เขา อย่างที่
เขาสนใจแต่พยานบุคคล ที่มีการเพิ่มเข้ามาภายหลังเท่านั้นเอง นะครับ อืม
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมย้ำมาตลอดนะครับ
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเราต้อง เราต้องสำคัญกว่าพยานบุคคลอยู่แล้วนะครับอ่า

ซึ่งเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ที่ทนายตั้มยังมีอีกเขายื่นกองปราบมากกว่าภาคเจ็ด
แต่คำถามคือว่าที่ยังเหลือที่ตัวยังไม่ถึงกองปราบมีอะไรบ้างครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงสุดท้ายเนี่ยพอมีเสียงเสียงที่มันเป็นคลิปออกมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าการตอบคำถามของทางครูปีชาเนี่ยครูปีชาก็ยังไม่ได้ฟังนะคะ
หรือว่าคนที่เป็นพยานให้ครูปีชาก็ยังแน่ใจว่าครูปีชาคือเจ้าของลอตเตอรี่ที่ถูก สามสิบ ล้าน

กลับมาที่ทางครอบครัวก่อนคุณ
คุณลาวัลจำได้ไหมนอกเหนือจากโทรศัพท์แล้วที่เราให้ตำรวจไปเนี่ยนะคะ
มีอะไรอีกที่ทางฝั่งครอบครัวให้ตำรวจไปอีก

มีมีมีพยานสองคนไงครับที่เอ่อสองคนที่ไปซื้อก่อนหน้าคุณลุงอะครับที่บอกว่ามีเห็นเลขสอง หกจริงที่เขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเก็บไว้ให้คุณครูโดยเฉพาะไม่ได้เอาออกมาขายแต่ว่าเขาบอกว่าไม่จริงเพราะว่ายังเอามาขายเสนอขายเขาเลยอ๋อ

จริงๆแล้วเราไม่ต้องหาพยานอะไรเลยครับเราแค่หักล้างพยานของเขาเท่านั้นก็พอแล้ว นะครับ อืม

อ๋อมีครับมีมีเพิ่มวันนี้ไปเพิ่มที่กองปราบมาด้วยนะครับ
คุณจรูนค่ะ รู้สึกว่า ถ้ากลับไปค้นบ้านหรือย้อนเวลากลับไปนี่มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันเด็ดกว่านี้ที่แม้แต่ทนายตั้มยังไม่รู้ไหมคะ

คือตอนนี้จะต้องขุดขุดเลือดขุดเนื้อให้แล้วนะ ถ้าจะเอาไปไปเป็นหลักฐานใช่ไหม คือทั้งหมดแล้วถูกไหมคะ ทนายตั้ม ครับ
สิ่งที่ยังไม่ได้ให้กองปราบก่อนหน้านี้เนี่ย เหลือเยอะไหม
เหลือเยอะครับ ก็มีอีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าที่เราจะให้ให้กองปราบเนี่ยตอนนี้ก็คือมีพยานบุคคลเพิ่มสองปาก

ไปหามาจากไหนเขาจะเป็นใครเขาจะเป็นใครคะ
คนแรกนี่ก็คือเป็นเป็นลูกค้าของทาง บ้าบิน นะครับที่มีการคุยกันอีกคนหนึ่งเป็นคนใกล้ชิดของทางฝ่ายคุณครู นะครับอ่า อ่า
คนใกล้ชิดครูปีชานะแล้วเขาจะมาเป็นพยานให้คุณเหรอ?
เป็นครับ แต่อันนี้ขออุบไปแล้วกันว่าเรื่องอะไรแล้วก็อะไร

เขาใกล้ชิดครูปีชาเขาจะมาเป็นให้คุณเหรอคะ?
หรือก็บอกรายชื่อไปให้ตำรวจเรียก
ไม่ใช่ครับเขาเขายินดีครับเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะให้มีขบวนการแบบนี้เนี่ยไปทำให้สังคมมันมันเลวร้ายนะครับ

ไม่รู้ครับยังยังไม่มีใครรู้นะครับ ก็มีทางตำรวจอยู่
กล่อมเขามายังไงอะ
จริงแล้วเขาเข้ามาหาเองนะครับเขาเข้ามาคุยเองติดต่อเอง

เพื่อที่จะบอกว่าอะไรว่าเขารับรู้ทุกอย่างเหรอ?

เขารับรู้เรื่องนี้ครับเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาทางคุณครูเนี่ยมาออกสื่อ
แล้วเขารู้ได้อะไรยังไงนี่เราก็ให้การกับทางเจ้าหน้าที่
เขาแค่เป็นพยานหรือเขาเป็นพยานที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อยู่ที่ตัวด้วยคะคนนี้
คนนี้แค่เป็นพยานอย่างเดียวนะครับไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์แต่อีกปากหนึ่งเนี่ยมีหลักฐานอย่างอื่นด้วยนะครับ

คุณจอมขวัญจำได้ไหมครับว่าทางแม่ค้าบ้าบินเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้ว่าครูปรีชาเนี่ยถูกหวยวันที่เท่าไหร่

คุณก็ตั้งเก้าประเด็นอะไรล่าสุดของคุณด้วยใช่ไหม

ขอรู้ว่าวันที่การเรียงลำดับเออทำไมทำไมเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เขาเขาไปให้การแล้วก็ออกสื่อว่าเขารู้เข้าไปหาครูปรีชาบอกครูปรีชาถูกหวยตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกาใช่ไหมครับ
แต่ว่าเขามีการคุยกับลูกค้าคนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับที่เขาบอกเลยเรื่องพยานปากเนี้ยผมก็เก็บไว้นะครับ
ตอนแรกกะว่าใช้ในชั้นศาลถ้าเกิดไม่ได้มาคดีนี้ไม่ได้มาที่กองปราบแต่พอมาที่กองปราบเนี่ยเราเชื่อใจนะครับพยานหลายๆปากเนี่ยเขาก็ยินดีจะมาให้การกับกองปราบนะ ครับ ค่ะอา
นี่ก็เราก็มีแชทไลน์นะครับ อันนี้ก็คือเป็น แชทไลน์ของรัตนาพรก็คือบ้าบินนะครับ เขาส่งโชว์เนี่ยว่า ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยนะครับอยู่ในแผงของป้าพัดอะไรเนี่ยส่งไปให้กับลูกค้าเขา นะครับเมื่อวันที่หกพฤศจิกาลูกค้าก็ถามว่าใครได้ไปแม่นะครค่ะ อา อาับเขายังบอกว่ายังไม่รู้เลยวันที่หก
และแสดงว่าที่เขาบอกมาวันที่สองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับ
อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่แชทไลน์ที่มันเป็นข่าวตั้งแต่ตอนแรกที่ครูปรีชาบอกว่าคุยกับแม่ค้าแน่นอน อันนี้เป็นแม่ค้าที่บอกว่าขายให้ครูปรีชา คุยกับลูกค้าของตัวเองอีกคนนึง ไม่ใช่ครับอืม

แล้วลูกค้าคนนี้เอามาให้คุณได้ไงคะ

ตอบเองครับเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นขบวนการที่มาสร้างเรื่องขึ้นมาเขาก็ไม่อยากจะให้ต้องเป็นแบบนี้ครับเขาก็เลยมาให้ข้อมูลนะครับ

ก็ผมบอกว่าพยานปากนี้แค่ปากเดียวก็จบแล้วครับ เพราะว่า ทางบ้าบินเนี่ยบอกว่า ไม่ยังไม่รู้เลยเมื่อวันที่หกนะครับ แล้ววันที่สองจะไปรู้ได้ยังไง
นี่ก็คือสาเหตุที่ คุณพยายามจะบอกว่าให้เรียงลำดับให้ตอบให้หน่อย ว่าซื้อเมื่อไหร่รู้เมื่อไหร่คุยเมื่อไหร่แบบนี้ใช่ไหมที่คุณพยายามจะบี้มาตั้งแต่ต้นเรื่องด้วยซ้ำไปนะ

แล้วคุณได้คำตอบจากคนที่คุณถามหายังคะ?
เดี๋ยวทางกองปราบน่าจะเรียกมาสอบครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเอางี้ที่ทนายตั้มยื่นเนี่ยก็จะมีพยานสองคน แล้วก็จะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ครับถูกต้องครับว่าเป็นโปรแกรมแชทไลน์
ไอ้แบบนี้ ที่จะแคปออกมาแล้วเป็นรูปเนี่ยมีอีกเยอะไหม

ถามแค่ว่ามีไหมอะไม่ไม่ไม่ขออะไม่ขอ
มีครับแต่ว่าเดี๋ยวที่จะส่งเนี่ยมีเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า

เนี่ยเห็นไหมเลยไม่ค่อยจะรู้เลยว่าตกลงรู้หรือไม่รู้วงนงวงในอะไรเนี่ย

นี่คุณไม่บอกแม้กระทั่งลูกความคุณเหรอคะ?

แล้วคุณลูกบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ

นี่ทำไมถึงเป็นเจ้าของหวยที่
เอางี้เราต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของหวย
ดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะคะคุณจรูน
ดูจำอะไรไม่ได้ตั้งแต่ต้นที่เขาไม่เชื่อ

ก็บอกเท่าที่จำได้

โทษนะคะขอกลับไปถามแบบในบ้านอะ
จริงเป็นคนไม่ค่อยจัดการ

เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบคอยจำว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้

ใช่ค่ะได้ค่ะอยู่กันมาสามสิบกว่าปี

พรุ่งนี้จะไปทำอะไรหรือวันนี้จะทำอะไร

ไม่มีขาดตกบกพร่อง

แต่อย่าให้นึก เพราะนึกไม่ออก

ค่ะสามสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันมา

แต่ด้วยแบบนี้ทำให้ตอนแรก
มันงงไปหมดเลยนะเขาถึงไม่เชื่อไง

จริงแล้วแค่จำไม่ได้มันไม่ใช่นะ
แต่ว่าทางฝ่ายนั้นเขาตีประเด็นนี้ออกมานั่นเองนะครับ อย่างผมถามคุณจอมขวัญเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณจอมขวัญกินข้าวอะไรมื้อกลางวันจำได้ไหม
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
มันต้องมันมันควรจะจบแล้วอะ

ไม่ได้สักบาทด้วยถ้าได้สักห้าพันอะไรอย่างนี้นะ

บอกได้คิดว่ามันจะจบภายในเมื่อไหร่

แล้วคิดว่าทุกข้อกล่าวหาที่โดนมาก่อนหน้านี้

คุณผู้ชมคะส่วนใหญ่คงช่วงท้ายคงคุยกับทนายตั้มแล้ว

หรือที่เปิดมานั่นคือประเด็นสู้หมดเลยเก้าประเด็น
อัน นี้อันนี้เป็น ส่วนหนึ่งที่ที่จะให้ฝากทางกองปราบถามครูปรีชานะครับที่เปิดไว้ในเพจค่ะค่ะ
ในส่วนของประเด็นที่จะถามแม่ค้ายังมีอีก

นี่ที่ไปญี่ปุ่นนี่ลิสต์มาบานเลยใช่ไหม?
นั่งนึกทั้งคืนเลยครับ นั่ง list

ก็คือต้องพิสูจน์ก่อนว่าใช่เขาจริงหรือเปล่าแม้ว่าเราจะสงสัย
แต่ว่าในช่วงที่มีคลิปเสียงเนี่ยคือทางนู้นก็ไม่ได้
หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นพญาหรือตัวครูก็ดูไม่ได้
ไม่ได้อกสั่นขวัญแขวนจากคลิปที่ออกมา

ขออย่างเดียวก็คือว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเอามาจากโทรศัพท์ของใครแค่นั้น

แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นทั้งหมดหรอกคลิปเสียงนะครับ
มันยังมีพยานหลักฐานอีกหลาย ๆ อย่างที่ทางกองปราบรวบรวมมา
แล้วก็ทางของผมที่จะส่งไปที่กองปราบด้วยนะครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็คือพยานต่างๆที่จะหักพิรุธของทางฝ่ายนั้นได้ อืม
ส่วนข้อเก่าหาที่คุณลุงจรูนโดนตั้งข้อเก่าหาไว้นี่ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ถ้าสมมุติถูกย้ายคดีกลับเข้ากองปราบเนี่ยมีผลอะไรไหมคะ?
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่คุณลุงเขานัดคุณลุงวันที่เก้านะ
และที่ผมต้องขอเลื่อนไปเหตุผลหนึ่งเลยบอกคุณจอมขวัญนะครับ
ก็เพราะว่าเรารอเนี่ยแหละรอมากองปราบ
เพราะว่ามันถ้ายังไม่มีการแจ้งข้อเก่าหา
ขอให้มีการแจ้งข้อกล่าวหาถ้าเกิดกองปราบไม่แจ้งนะครับ
คุณลุงก็ยังไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องหา

ก็ยังเรายังไม่ไปรับทราบนี่ครับตอนแรกเราขอเลื่อนไป
แต่ว่าพอดีคุณลุงเขาไปสาบานแล้วเขาเลยเลื่อนส่งมาที่กองปราบก่อน
เท่ากับว่าตอนนี้ทางกองปราบเขายังไม่ได้มีความเห็นว่าจะ แจ้งข้อกล่าวหาคุณลุงด้วยซ้ำ
อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องดำเนินการอะไร

จริงตอนนั้นที่แบบบอกมาว่าตัวเองถูกกล่าวหานี่

เข้ามาขนาดนี้เขาต้องมีพยานหลักฐานต้องมีน้ำหนัก

พูดไปคนเดียวเลยค่ะที่นั่งฟังเฉยเชิญค่ะ

มองดูแล้วมันไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่นอนอยู่แล้ว

นั่นสีหน้าประมาณนี้แต่ยิ่งกว่านี้หน่อยนึง

ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่อย่างนี้

ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยคือเรื่องของข้อเก่าหา

แล้วสงสัยไหมทำไมเขากล้าตั้งข้อกล่าวหา

ก่อนที่จะแถลงไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องตำรวจด้วยกันอะไร

ความรู้สึกของผมมันใช่อยู่แล้วล่ะ

ในทางปฏิบัติของเขาเนี่ยก็จะไปปฏิบัติกันยังไงก็ไม่รู้นะ

มีใครอยากเรียกไปคุยอีกไหมคะช่วงนี้?
มีไหมมีคนติดต่อมาพยายามจะเรียกไปคุย

หรือคุยกันเดี๋ยวไปหาที่บ้านอะไรอย่างนี้มีไหมคะ?

หรืออาจจะมีแต่เราไม่รับโทรศัพท์เลย

อาจจะเบอร์นักข่าวนะส่วนหนึ่งเรามองในแง่ดีอาจจะเบอร์นักข่าวเยอะอะไรอย่างนี้

แต่ผมไม่รับเลยไงผมไม่ได้รับเลย

ไม่มันก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักข่าว

ไม่มีคนนัดไปหาที่บ้าน

สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนนี้นะครับ

ทางตำรวจน่าจะมีความเห็นออกมาได้แล้วนะครับ อ่า
ดูจากน้ำหนักที่คุณได้คุยกับตำรวจกองปราบ

เพราะว่าจริงแล้วเขาเขามีหลักฐานมาก่อนหน้า
เขาทำไว้ก่อนที่จะสำนวนไปที่ภาคเจ็ดแล้ว

ไม่เยอะแล้วครับคือ ตอนนี้เอาแค่มาประกอบประกอบเท่านั้นเองครับขาดเยอะกว่า
แต่ว่าหลักๆเนี่ยผมคิดว่ากองปราบเนี่ยเขามีหมดแล้ว
เรื่องการสอบวินัยเจ้าหน้าที่ล่ะคะ
ผมคิดว่าเขาน่าจะรอรอผลคดีนี้ก่อน
เขาถึงจะมีความเห็นว่าจะตักเตือนหรือจะไม่ผิดเลย
หรือจะมากกว่าตักเตือนนะครับ
จากหลักฐานที่ทนายตั้มมีให้ไปบ้างแล้ว
และยังเก็บไว้รวมถึงที่ตำรวจหาเอง
ซึ่งเราก็รู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยนะคะ
คิดว่าเอาผิดใครได้บ้างถ้าเราคิดว่าทางฝั่งนั้นผิด

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณสงสัยว่าครูปีชาผิด
แล้วสมมุติว่าถ้าผิดจริงไม่ใช่ครูปีชาคนเดียวนะ

เจ๊บอใบไม้โดนด้วยแน่ไม่รอดนะครับ
แล้วก็กอไก่ก็โดนด้วย นะครับ อ่า
เพราะคนนี้มาบอ กว่าเห็น ทำไมใช้ชื่อย่อล่ะ?

แล้วก็คนที่บอกว่ามาเห็นกับทางคุณลุงว่าเนี่ย
มาขอแบ่งกับทางครูปีชาคนนี้ก็ต้องโดนด้วย นะครับ
แล้วก็คนที่อ้างว่าเห็นคุณลุงได้ยินเสียงคุณลุงพูด
นี่ก็โดนด้วยเท่ากับห้าคนแล้ว นะครับต่ำๆเนี่ยห้าคน อ๋ออ๋อ
ส่วนอีกสี่สิบปากผมไม่รู้ว่าเขาให้การข้อเท็จจริง

ก็คงจะรู้แล้วแหละว่าในพวกนี้สี่สิบคนเนี่ยจะมีโดนสักกี่คน
ถ้าเกิดว่าเกินห้าคนก็เป็นซ่องโจรนะครับ

ผู้สื่อข่าวเขาขี้เกียจตาม
วันนี้ขอบคุณมากแต่ว่าอย่างไรเรายังต้องใช้ว่า
ทั้งสองท่านคือผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของอยู่
เพราะคดีมันยังไม่จบนะคะเดี๋ยวว่ากันต่อ
ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
เวลาของถามตรงๆค่ะคุณผู้ชมคะยังตามกันต่อค่ะ
ล้านของเราทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ